ที่โต๊ะสนุกนะฮะที่ว่าเขาเล่นสนุกกันแล้วก็แพ้

ก็เลยไปยิงเขาตายค่ะสุดท้ายผู้ต้องหา

หลังจากก่อเหตุไปยิงนายพรชัยคุณกัณหาอายุ สี่สิบสาม ปีเสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
ที่โต๊ะสนุกเกอร์ ในตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นี่ฮะตำรวจก็ควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
แล้ววันนี้ ทางตำรวจก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะฮะ
ตำรวจภูทรจังหวัดสกลนครนี่คุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ตัวของนายพรชัยผู้ตายก็มาแทงสนุกเกอร์กับเขา
ก็เล่นกันสองเกมเกมละห้าสิบบาท
ซึ่งพรชัยผู้ตายเนี่ย
แพ้ทั้งสองเกมเท่ากับว่า
วายุเขาบอกเขาต้องได้เงินหนึ่งร้อยบาท
แต่ทางพรชัยเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงิน
แถมยังมาด่าทอถึงพ่อถึงแม่เขา
เขาก็เลยโมโหชักปืนออกมา
โดยอ้างว่าต้องการจะชักออกมาขู่

มันลั่นลงโต๊ะสนุกเกอร์ก่อน

ไปโดนนายพรชัยเสียชีวิต
นี่คือปืนกระบอกที่ใช้ก่อเหตุครับ

แทงสนุกด้วยกันเสร็จแล้วครับ ครับ มันมีการเบี้ยวกัน ก็เบี้ยวค่า
สนุกนะครับ เขาครับ ไม่เยอะครับแต่เขา ใช่ครับ แล้วก็ด่า ด่าเยอะครับ ใครเป็นคนเบี้ยวเรา เบี้ยวเยอะไหม พูดไม่ดีใช่ไหม ครับ
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
เขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ที่โต๊ะสนุกเกอร์จุดที่เกิดเหตุ
นี่ระหว่างคุมตัวมาทำแผนนะฮะ
ทางพี่สาวทางญาติญาติของผู้ตายเขาก็มารอดูการทำแผนด้วย
นี่พี่สาวผู้ตายก็ร้องไห้
เจอหน้าผู้ต้องหาก็ไปถามบอกทำแบบนี้ทำไม
แล้วพอยิงเขาแล้วเนี่ยทำไมไม่ช่วยเขา
ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะไม่ตายก็ได้

ตัวนายวายุก็ก้มกราบขอโทษญาติผู้ตาย
บอกไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้อโหสิกรรมให้ด้วย

ครับ

ไปหาหมอ เพื่อเรายังนำอีการก็จะเลี้ยงเอาคือเก่า อยู่ เหมือนลูก

เธอบอกว่าส่วนตัวก็สงสารน้องชาย
ที่มาตายเร็วเหลือเกินอายุเพิ่งสี่สิบสามปี
ที่ผ่านมาน้องชายไม่มีลูกไม่มีเมีย

แต่ในเมื่อคนก่อเหตุฆ่าน้องชายเนี่ย ยอมสารภาพ มาขออโหสิกรรมเธอก็พร้อมอภัยให้
ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่เขาแทงสนุกกันนะฮะ
ระหว่างผู้ตายกับคนก่อเหตุนะที่ว่าผู้ตาย คนก่อเหตุอ้างว่าเสียสองเกม
เกมละห้าสิบไม่ยอมจ่ายเงินแล้วไปด่าทอเขาเนี่ยนี่ฮะ
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาตัวของนายพรชัยผู้ตายเนี่ย
ไม่ค่อยได้มาเล่นโต๊ะสนุกที่นี่นะฮะไม่ค่อยได้มาเล่นสนุกที่นี่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่หลังบ้านนะอยู่กับเพื่อนสองคน
ก็เลยไม่ได้ยินช่วงที่นายพรชัยผู้ตายกับนายวายุคนก่อเหตุเขาทะเลาะกัน
มาได้ยินก็คือตอนได้ยินเสียงปืนนั่นแหละ แล้วก็วิ่งมาดูนะ
ได้ยินเสียงผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายก็ล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
ย่าของผู้ต้องหานะครับย่าของนายวายุบอกว่าที่ผ่านมา
ก็จะพักอยู่ที่บ้านกับย่าก็ไม่เห็นเคยก่อเรื่องก่อราวอะไร
ไปช่วยย่ากรีดยางเป็นประจำตอนนี้เกิดเหตุขึ้นเนี่ยย่าบอกตกใจมาก
เสียใจด้วยคุยกับหลานชายหลานบอกไม่ได้ตั้งใจ
ในส่วนของย่าเองก็อยากจะขอโทษแทนหลานชายด้วย
ขณะเดียวกันแม่เลี้ยงของคนก่อเหตุบอกว่าทางครอบครัว
เดี๋ยวจะไปช่วยเหลือเรื่องของการจัดการงานศพ และจะไปร่วมงานศพของผู้ตายด้วย